สูบกัญชาไปเต็มที่เลยค่ะเจ็ดบ้อง อ่าเจ็ดบ้อง เจ็ดบ้อง
ได้ที่แล้วอยากจะไปดูอะไรสวยงาม
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ชมวิวไปค่ะ
สุดท้ายโดนตำรวจจับเพราะอะไรรู้ไหมคะ อืม
ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเข้ามาขี่ชมวิว
ตามรวบตัวเลยไปดูกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง

ลักษณะน่าจะเป็นจินตนาการที่เขาเกิดขึ้น

เขาจะออกชมสิ่งสวยงาม
อะไรก็ว่ากันไปนะเป็นจินตนาการของเขานะ
แต่ว่าเสียดายนะที่ต้องเบลอหน้านะเบลอหน้าไปก่อน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ชื่อนายอานนท์นายนนท์ค่ะขออภัย
นนอายุยี่สิบห้าปียิ้มตาเยิ้มรับสารภาพ
แต่โดยดีบอกว่าเนี่ยสูบกัญชาไปเจ็ดบ้อง
เอารถคันนี้มาขี่เล่นจะขี่ไปทั่วๆอำเภอกเกาะคาในจังหวัดลำปาง
คือบอกว่าจอดรถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยเอาไว้ให้กับเจ้าของรถ
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ของเขามาขี่แทน

ก็เลยเอาจักรยานไปไว้แล้วเอามอเตอร์ไซค์ของเขามาขี่

สุดท้ายนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์นะคะ อืมอะ อืม
นอกจากชายคนนี้แล้วนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ด้วยเหมือนกันนะคะ
เป็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
เดินชิวยืนถอดเสื้อ
ถือกระป๋องกาวสูดดมพร้อมกับชมทัศนียภาพยามเย็น
เห็นไหมคะ คือ

แล้วก็ไปยืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำนครนายก
ค่ะคือใครไปใครมาเห็นก็หวาดกลัวค่ะชาวบ้านเขากลัว

เห็นไหมคะคุณผู้ชม ตำรวจเขาก็กลัวเหมือนกันนะดูยืนห่างๆนะ

ยืนชมวิวไปก่อนนะคะมีมีดวางอยู่ข้างๆตำรวจมา
ก็เนี่ยค่ะเดินตะล่อมคุยไปคุยมา
ตำรวจสายตรวจโรงพักนครนายกมาถึง

แล้วก็ค่อยไปควบคุมตัวนะคะ
ไปชมตอนตำรวจพูดคุยกับชายเมากาวคนนี้กันหน่อย

ชิวเหรอตรงนี้ชิวเหรอ

ตั้งแต่เกิดเลยโอ้โห
อะไรบ้างผมดูก่อนผมดูก่อน
เอาตังค์เก็บไว้ เดี๋ยวจะพาไปโรงพักรถเป็นเมืองจำนวนสองห้าง เป็นไง
ล่ะประสบการณ์การดมของพี่เขา

ตั้งแต่เกิดนะครับ โอ้โห ทั้งชีวิต

ทีนี้ตำรวจไปสอบถามนะคะพี่แก
ก็บอกว่าเขาชื่อวิไลเขียวระยับอายุสามสิบแปดปี
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเห็นอากาศดีไม่ร้อน อ๋อ
เลยเดินดมกาวจนขึ้นมาบนสะพาน
มาชมความงามของแม่น้ำนครนายกสะกดสายตาให้ต้องหยุดมอง
แล้วก็เลยเผลอยืนดมกาวโจ่งแจ้งอยู่บนสะพานเป็นเวลานาน
ตำรวจไปเจรจาเสร็จก็นำตัวนายวิไลไปชมความงามต่อที่โรงพัก
แต่ว่าก่อนจะไปโรงพักเนี่ยนะคะนายวิไลยังต่อรองด้วยนะ
ขอถือกระเป๋ากาวของกลางไปโรงพักด้วย
ตำรวจเกรงจะวุ่นวายก็เลยยอมไม่ถือไปก่อน
แล้วก็ไปมอบตัวให้ร้อยเวรดำเนินคดีต่อไป

ดมมานานมากนะครับ